ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของอาหารการกินเวลาเราทานข้าวเนี่ย
ต้องระมัดระวังกันด้วยไม่มีใครคาดคิดหรอกค่ะว่าอาหารเนี่ย
มันจะเข้าไปติดคอจังหวะไหนหรือว่าเมื่อไหร่ แค่ไปทานเป็ดย่างเองนะ
คุณลุงคนนี้โชคร้ายค่ะคือไปกินเป็ดย่าง เอ็ม เค กับเพื่อน
ไปกินกับเพื่อนรักนะอุตส่าห์ขึ้นมาจากชนบุรีมาหาเพื่อน
ก็กินข้าวกันพูดคุยกันสนุกเลยสักพักหนึ่งอยู่เหมือนมีอาการสะอึก
เสียชีวิตเลยค่ะครับเป็ดย่างติดคอคุณผู้ชม
ตำรวจสพธัญบุรีได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ร้าน เอ็ม เค
ภายในห้างเทสโกโลตัสคลองสี่ถนนรังสิตนครนายกในจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ก็รีบไปตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์จากโรงพยาบาลธัญบุรีแล้วก็มูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ
ที่เกิดเหตุที่บริเวณลานจอดรถหน้าห้างเทสโกโลตัส
พบผู้เสียชีวิตนั่งอยู่บนรถเข็นหนึ่งคนทราบชื่อก็คือนายสุเทพสารกูลอายุหกสิบหกปี
เป็นชาวตำบลอ่างศิลาค่ะสภาพก็คือนั่งพิงอยู่บนรถเข็น
ซึ่งเพื่อนของผู้ตายที่มาด้วยกันก็นั่งอยู่ใกล้ๆนะคะ
นางสาวสำริทผู้ช่วยผู้จัดการร้าน เอ็ม เค ก็บอกว่า
ช่วงประมาณสักเที่ยงครึ่งนายสุเทพเนี่ยมานั่งในร้านกับเพื่อน
สั่ง เอ็ม เค หนึ่งชุดแล้วก็เป็ดย่างอบน้ำผึ้งหนึ่งจาน
ก็สังเกตเห็นนายสุเทพกับเพื่อนพูดคุยกันตามปกติค่ะก็กินข้าวไปคุยกันไป
คือเขาจะไปเลี้ยงส่งเพื่อนคนหนึ่งจะไปทำงานที่ต่างประเทศ
เวลาล่วงเลยมาประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงได้สังเกตเห็นว่าคุณสุเทพเนี่ย
มีอาการเหมือนสะอึกคล้ายกับมีอะไรติดคอ
เธอก็เลยรีบประสานกู้ภัยให้รีบนำส่งโรงพยาบาล ครับ
เพื่อนของนายสุเทพก็ขอรถเข็นในห้างนำลุงสุเทพออกมา
แต่ก็ปรากฏว่าไม่ทันการนะคะเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนทางด้านเพื่อนของนายสุเทพก็เล่าให้ฟังว่านายสุเทพเนี่ย
เดินทางมาจากชนบุรีมาหาเพราะว่าจะไปส่งเขาเพราะเขาจะเดินทางไปที่อเมริกาแล้ว
ก็เลยออกมานั่งกินข้าวด้วยกันค่ะ
สำลักเหรอ สำลักสำลักอะไรรู้ปะ สำลัก ไม่รู้น่าจะเป็นอาหาร เออเออแล้วไงต่อ
รักมาผมก็ ยกคางขึ้นแล้วก็ตบหลัง ตบพอตบหลังปุ๊บมีผลักออกมาตอนแรกมีผลักออกมา แล้วพอ พอเขาออกออกอีกทีนึงตบเอามือตบข้างหลังก็ออกมาอีก
นี่พอจับปากง้างออกมาเห็นมีเป็ดก็เลยล้วงออกมาอีก นั่นแหละล้วงออกมาสองสาม
หรอ ด้วยกัน
แกใส่ฟันปลอมน่าจะลื่นเข้าไปอะ

คือจริงตอนแรกเนี่ยตอนสำลักเพื่อนก็ช่วยกันตบหลังเนอ
พอสำลักก็จะมีสำรอกเอาเป็นเศษผักออกมา
แต่ว่ายังไม่หายยังคงนิ่งไปเพื่อนก็เลยง้างปากดู

เพราะว่าจริงเรื่องการขาดอากาศหายใจเนี่ย
มันแป๊บเดียวนาทีเดียวก็แย่แล้วอะค่ะ
พนักงานสอบสวนก็ได้เก็บบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีนะคะ
แล้วก็เชิญญาติผู้ตายไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพธัญบุรีด้วย
ส่วนศพได้มอบให้มูลนิธิร่วมกระตันยูนำส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดต่อไปค่ะ